ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเตรียมเปิดจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่
นักท่องเที่ยวและญาติโยมที่จะเข้าไปไหว้พระอริยเมตไตรองค์ใหญ่ หน้าตัก ยี่สิบเอ็ด เมตร
องค์พระรวมฐานสูง ห้าสิบ เมตร ซึ่งสูงที่สุดในวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ก่อนขึ้นไปไหว้พระองค์ใหญ่ต้องผ่านจุดที่ตื่นเต้นหวาดเสียวบนกระจก วนไปมาถึง สาม ชั้น บนความสูง สามสิบสี่ ฟุต
เทียบเท่ากับการกระโดดหอ ซึ่งเป็นระดับความสูงที่เสียวที่สุด ถือเป็นการไหว้พระเสียวแห่งเดียวในไทยแลนด์มา
แห่งใหม่ของอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย นอกจากนี้ยังมีวงเวียนน้ำพุ
ปฏิมากรรมพุทธศิลป์ที่แฝงไปด้วยปริศนธรรม การขอพรองค์เทพต่างๆ
ชมวิวทิวทัศน์ในพื้นที่อำเภอแม่สวยได้ สามร้อยหกสิบ องศา สัมผัสกับธรรมชาติผืนดินทุ่งนา
ภูเขายอดดอยสุดลูกหูลูกตา ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรม
โดยมีกำหนดเปิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก